ติดตามข่าวกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ เมื่อช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีส่งไลน์มาพูดคุยหลายคนเลยส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือ แล้วก็บอกว่าบางที่อากาศครึ้มๆแต่สรุปแล้วก็คืออากาศยังร้อนอยู่ด้วยนะคะ ยังส่งกันมาได้นะคะ มีแฟนข่าวจากภาคอื่นๆที่ยังชมอยู่หรือไม่นะคะ ก็ติดตามไทยรัฐทีวี แล้วก็ส่งไลน์มาพูดคุยทักทายเราสองคนได้เลยค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะ เป็นข่าวที่คนแชร์กันเยอะมาก แล้วก็เข้าไปแส
คนไทยฟังก็ต้องตกใจค่ะมันมีไลฟ์เฟสบุ๊คอันนึงนะคะเป็นคลิปวีดีโอนะที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายเด็กชายวัย๔ขวบทั้งตบทั้งตีแล้วก็มีบีบคอด้วยค่ะเขาบอกว่าคนที่ทำเนี่ยคือพ่อแท้ของเด็กและต้องการทำประชดแม่เด็กที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีผมจะไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
ขออนุญาตให้ดูแบบแค่นี้พอคุณผู้ชม คือมัน ได้ คือแค่ได้ยินเสียงอะมันเด็กก็ร้องตลอดแล้วคือเราได้ยินเสียงเนื้อกระทบเนื้อค่ะ เป็นเสียงเหมือนตีอะ คือแล้วเด็กยังเด็กมากนะคะมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ค่ะบอกว่าเป็นคลิปที่ผู้ ค่ะคือดิฉันดูแค่พูดจริงๆประมาณ สองสามวิดิฉันก็อึดอัดแล้วอะ ค่ะ อ่า

อยู่เกาหลีก็เลยส่งคลิปนี้ต่อมาให้ป้า ให้ป้าบอกเอาไปโพสต์เลยนะ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือลูกเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าคนเข้ามาประนามกันเยอะมากเลยค่ะบอกผู้ชายคนนี้ไม่สมควรเป็นพ่อคน ไม่สมควรเป็นคนด้วยซ้ำทำลงไปได้ยังไงลูกแท้ๆตบตีเข้าไปได้ยังไงลูกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งค่ะ ใช่ ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเขาตรวจสอบแล้วบอกว่าเกิดขึ้นที่บ้านหนองขุนปราบตำบลเมืองแฝกจังหวัดบุรีรัมย์ตำรวจสภ.ธเมนชัยพร้อมปลัด
เขาก็เลยซื้อเนื้อย่างมานั่งกินอยู่ที่หน้าบ้านตอนสักสี่โมงเย็น ก็นั่งกินอยู่วันเกิดอะ แล้วอยู่ๆมันมีวิดีโอคอลเป็นสายวิดีโอคอลโทรเข้ามาจากภรรยาที่ทำงานอยู่เกาหลี อาอืม ค่ะ อา

แต่ปรากฏว่าไอ้ภาพที่ปรากฏขึ้นมาจากวีดีโอคอลเนี่ย

ไม่ใช่ภรรยาไม่ว่าเป็นผู้ชายด้วย
เป็นผู้ชายที่โทรมาแสดงตัวบอกว่า

วันเกิดแท้มีวีดีโอคอลจากเมียมา
แล้วเป็นผู้ชายอื่นบอกว่านี่อยู่กับเมียนะ

นั่งดื่มเหล้าย้อมใจตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ

แล้วตัดสินใจเขาใช้คำว่าตัดสินใจด้วยนะ
ตัดสินใจตีลูกตัวเอง
แล้วก็ถ่ายคลิปส่งไปให้เมียดู
ยอมรับเลยว่าตีลูกจริง

วัวให้ผูกรักลูกให้ตีไม่ได้ทำกันแบบนี้นะคะ

ถ้าคุณรักลูกจริงการบีบคอลูกก็
ไม่รู้จะเป็นการแสดงความรักแบบไหนนะ

แค่อยากประชดเมียเฉยที่ไปมีผู้ชายคนอื่น

ส่วนภาพที่ลงในโซเชียลเขาก็ไม่ได้เป็นคนโพสต์เอง

เรื่องนี้นะตำรวจก็นำตัวนายกิติพงศ

นายกิติพงศ์เองก็ออกปากต่อปากรับคำบอกจะไม่ทำร้ายลูกอีกแล้ว
แต่มันเชื่อได้ไหมอะ

เพราะคุณทำทำไปแล้วทำรุนแรงด้วยค่ะ
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องหาแนวทางช่วยเหลือเด็กที่ถูกทำร้ายก่อน
และป้องกันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก
เพราะว่านายกิติพงศ์ไม่ได้มีลูกคนเดียวนะคะ
มีเด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
และยังมีอีกสองคนค่ะหกขวบคนนึงสิบสองขวบคนนึง
แล้วก็อยู่ด้วยกันสี่คนพ่อลูกค่ะ
เพราะว่าแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่เกาหลีค่ะ
ดิฉันไม่แปลกใจเลยจริงคือตั้งข้อสังเกตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
การที่ตบตีทำร้ายลูกเนี่ยเขาขาดสติหรือเปล่า
เขากินแอลกอฮอล์ นั่นไง อืม กินเหล้า นะคะ พ่อกับลูกเนาะ แล้ว
ลูกลูกไม่ได้เกี่ยวเรื่องแบบนี้นะคะ
ถ้ามีอะไรก็เคลียร์กันสองคน
อย่าให้เรื่องของพ่อแม่มาลงที่ลูกนะคะ
เด็กเป็นผ้าขาวเขายังใส่บริสุทธิ์อยู่